ยังพบความเคลื่อนไหวของกลุ่มนปชเชียงใหม่นะคะ เดินสายแจกปฏิทินที่
มีภาพของนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์ในพื้นที่
ทางภาคเหนือค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรียืนยันว่าไม่ได้ปิด
กั้นนักการเมืองแจกปฏิทินแต่ย้อนถามกลับไปว่าคนที่มีคดีความ
เหมาะสมหรือไม่ที่จะให้คนอื่นชื่นชม
กล่าวถึงกรณีที่มีการแจกปฏิทิน

โดยระบุนะคะว่ารัฐบาลไม่ได้ปิดกั้น
แต่ควรจะพิจารณาถึงความเหมาะสม
โดยเฉพาะผู้ที่ทำผิดไม่เคารพกฎหมาย
แต่ทำของแจกให้ประชาชนชื่นชมว่ามีความเหมาะสมหรือไม่
เพราะประเทศมีกติกา ไม่ได้ไปปิดกั้นอะไรทั้งสิ้นผมถามว่าความถูกต้องมันอยู่ตรงไหน
เจ้าที่เขาก็ต้องทำเท่าที่เขาทำได้ เพราะเขารู้ว่ามันมีการกระทำผิดกฎหมาย นะ แล้วทำไมจะเอาไปบูชากันหรือไง เออ คนดีๆตั้งเยอะตั้งแยะ ถ้าถ้าคิดว่าไม่ได้ผิดจริงก็กลับมา จะทำให้ปฏิทินให้หลายๆเล่มด้วย
ขณะที่พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
กล่าวถึงกรณีที่ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
มีการสั่งห้ามแจกปฏิทินสวัสดีปีใหม่
ที่ปรากฏรูปภาพและลายเซ็นของนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ว่า
สิ่งที่ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดดำเนินการ
เป็นไปตามวิจารณญาณตามความเหมาะสม
ต้องให้สังคมเป็นผู้พิจารณาว่าเป็นเรื่องทางการเมืองหรือไม่

แต่ขณะนี้ที่รัฐบาลและคอสชกำลังทำให้สถานการณ์ของประเทศมีความสงบ
หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะ
เป็นข้อความส่วนหนึ่งจากเอกสารทางวิชาการ
หอสมุทรสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
ระบุว่าจารีประเพณีของไทย
ภาพที่จะไปปรากฏอยู่บนปฏิทิน
แวนฝาผนังบ้านต้องเป็นภาพที่มีความหมายสำคัญต่อคนในชาติ
ดังนั้นผู้ใดที่จะนำภาพอะไรไปอยู่บนปฏิทิน
ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมด้วย
นายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชกล่าวในรายการมองไกลตอนหนึ่งนะคะว่า
คอสชทำปฏิวัติยึดอำนาจมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แต่วันนี้มากลัวปฏิทินปีใหม่จะเป็นภัยความมั่นคงในเทศกาลขึ้นปีใหม่
เป็นสิ่งปกติที่ใครก็สามารถทำมาแจกประชาชนได้
เป็นสิ่งปกติที่ทุกฝ่ายก็ทำขึ้นและมีรูปตัวเองทั้งนั้น
แต่รัฐบาลกลับมาห้ามแจกจ่ายตามยึดปฏิทินดูเป็นความเลอะเทอะ
ด้านในแพทย์วรงเดชกิจวิกรม อดีตสสพิษณุโลกพรรคประชาธิปัตย์
บอกว่าตัวเองก็แจกปฏิทินในช่วงเทศกาลปีใหม่เช่นกันนะคะ
ซึ่งทำมาตั้งแต่เล่นการเมืองเป็นสอสอสมัยแรก
เพราะเป็นการทำขึ้นเพื่อสวัสดีปีใหม่และเยี่ยมประชาชนในพื้นที่
แต่ที่มีปัญหาอยู่เพราะผู้ที่อยู่ในปฏิทินเป็นผู้ต้องหาหนีคดี
ทำผิดกฎหมายและเคยปลุกระดมมวลชน
เจตนาของการแจกปฏิทินทำขึ้นเพื่อสร้างกระแสทางการเมือง
เพราะฉะนั้นจึงมีปัญหาในตัวสำหรับตัวเองไม่เคยมีทหารหรือฝ่ายปกครองมาสั่งห้ามค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวในจังหวัดเชียงใหม่ นายพฤกษ์ พฤกษ์สุนันท์ หรือลุงยิ้มตาสว่างแกนนำนปชเชียงใหม่
ก็ยังคงนำปฏิทินนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์จำนวนกว่า ห้าพัน ใบ
เดินสายแจกจ่ายในหลายพื้นที่นะคะทำให้กลุ่มนปชเชียงรายลำพูนที่ทราบข่าว
ต่างแจ้งความประสงค์ให้นำปฏิทินมาแจกจ่ายด้วย
คุณผู้ชมสามารถติดตามคำให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องนี้
รวมไปถึงตัวปฏิทินเจ้าปัญหานะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐค่ะ